สำหรับการนำเสนอข่าวพาไปที่เพชรบูรณ์ค่ะ
กลางวันแสกช่างกล้ามากเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนพาไปดูด้านหลังอะไรคะ

ทัวร์ลงคู่สองนายกตู่ท็อปฟอร์ม

อืมร้อนแรงมาก
อยากให้ติดตามข่าวนี้กันด้วยแต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวนี้
ดูข่าวนี้ก่อนเรื่องใกล้ตัวเรามากเลยนะคะคุณผู้ชม
อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดเพราะกลางวันแสกมันก็ยังขโมยอะค่ะ

เป็นโจรค่ะลักษณะผอมสูงนะคะ
มาขโมยบันไดอะเดี๋ยวกล้องมาเลยก็ได้นะคะ
ภาพมาเลยนะคะมาขโมยบันไดค่ะนี่ค่ะ

แล้วไงกลางวันแสกเดินเข้ามา
เนียนมากชิวมากยกไปแบบนี้ค่ะ
ใช่ไม่ได้สนใจเลยกลางวันแสกแต่ก็ไม่แปลก
เพราะเป็นคนติดยาขโมยบ่อยเป็นอาจินเป็นอาชีพไปซะแล้ว

แล้วนั่นเห็นไหมเดินมาไปไหน

คุยกับแม่ซื้อนะคะเออเนี่ยสักพักหนึ่งก็ไปหยิบนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณตรงข้ามหน้าร้านไอเทคซีซีทีวี
เป็นร้านรับติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
เอาไปเลยนะคะบันไดความยาวสักประมาณหกเมตร

เท่าไหร่ฮะ เจ็ดพัน กว่าบาท

ใช่นี่ค่ะผู้เสียหายก็คือคุณอดุลแสงสุขนะคะ
นำมาโพสต์ไว้ในกลุ่มชมรมคนรักหนองภัย
ข้อความบอกว่าช่วยหน่อยช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย

แล้วปรากฏว่าเพื่อนสมาชิกในกลุ่มติดต่อเข้ามา
บอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เหรอติดยา
นิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยเป็นประจำเลย

สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไปทั่วเลยนะคะ
คุณอดุลเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านไอเทคซีซีทีวี
ที่น้องไผ่เพชรบูรณ์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเอาบันไดไปวางใต้ต้นไม้ตรงนี้หน้าร้าน
แล้วพาลูกน้องไปทำธุระที่อำเภอวิเชียนบุรี
กลับมาอีกทีตกใจเลยค่ะเอ้า

คือวางไว้หน้าร้านตัวเองก็ไม่คิดว่าจะหายไง
และที่สำคัญคือกลางวันแสกด้วยช่างกล้านะคะ

ถ้าหายกลางคืนเราก็เป็นเรื่องปกติครับ
แต่นี่เป็นกลางวันแสกเนอะซึ่งผู้คนอยู่
ร้านค้าเขาก็อยู่ทุกคนแต่ว่ากล้ามาก
อย่างนี้คนอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้

ก่อนหน้านี้คนระแวกนั้นเขาก็เดือดร้อนไปทั่วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคุณอดุลบอกว่าได้รับการติดต่อมาจากลูกสาวร้านรับซื้อของเก่าบอกว่ามี
บันไดอลูมิเนียมเนี่ยคล้ายกับในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยมาพาดอยู่ที่บริเวณหน้าร้านคนร้ายน่าจะนำมาขายแต่บังเอิญว่าร้านปิดก็เลยพาดทิ้งไว้
คุณอดุลแกก็เลยไปดูเฮ้ยปรากฏว่า
ใช่ของตัวเองจริงแต่มันอยู่แค่ครึ่งเดียว
อีกครึ่งหนึ่งคาดว่าคนร้ายรายนี้น่าจะไปขายแล้ว
คือชำแหละลักษณะแบบแยกส่วนนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายได้กลับมาครึ่งเดียวนะคะ
อดุลบอกว่างานนี้จะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวล
เพราะไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพนไผ่
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ